ระนองก่อเหตุแล้วก็หนีไปที่นั่นขับรถไปนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็คุมตัวได้ตอนเที่ยงเที่ยงก็เจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานพอสมควรนะฮะ ตำรวจก็นำตัวมาที่สภ.ปากน้ำจังหวัดระนองนะครับมีพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาสอบปากคำผู้ต้อง

ก็คือท้องที่ของร้านสะดวกซื้อที่ไปยิงพนักงานเขาเสียชีวิต ที่สน.พหลโยธินนะครับแล้วก็ที่โรงพยาบาลสนามที่ปทุมธานีก็ส ภ.มันทำร้ายผมครับ แล้วผมก็ ต้องมา ทำอย่างนี้ ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีผมในวันนี้ ใครทำร้ายครับคุณยงยุทธ ยงเกษม แล้วก็ คุณรัชพลนิชาผล คือใครอะเขาคือใคร เขาเป็นรุ่นพี่ ประตูน้ำจุฬา ลงกรณ์ระหว่าง คุมตัวออก มาเนี่ย สื่อมวลชนก็ได้สอบถาม เรื่อง สาเหตุต่างๆที่ก่อ เหตุไป นะนายกวินเนี่ย ผู้ต้องหา อ้างนะ บอกทำไป เพราะ
คับแค้นใจต่างๆนานา เดี๋ยวฟังนะครับท่านผู้ชมครับ ผมมีความแค้นครับ มันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผมมาเป็นแบบนี้ มันทำร้ายผมครับ แล้วผมก็ ต้องมาทำอย่างนี้ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีผมในวันนี้
ใครทำร้ายครับ แล้วก็
คือใครอะเขาคือใครเขาเป็นรุ่นพี่ในค่ายทหารครับแล้วทำไมคุณต้องไปทำร้ายผู้ป่วยอะครับ
ผมมีความแค้นครับมีความแค้นแล้วก็ผมก็

นายกวินผู้ต้องหาก็เอ่ยชื่อนามสกุลของผู้ชายสองคนออกมา นะฮะ ใช่ค่ะ
เราก็ต้องขออนุญาตที่จะ ดูดเสียงตรงนี้ไว้หน่อยเพราะว่าก็เพื่อความเป็นธรรมกับตัวของคนที่เขาถูกพาดพิงถึงด้วย
จะเป็นมูลเหตุไม่มูลเหตุอะไรยังไงตำรวจคงไปสอบสวนขยายผล
ต่อแต่นายกวินบอกว่าเป็นรุ่นพี่เขา ตั้งแต่ตอนที่เกณฑ์ทหาร
ตอนที่ฝึกอะไรกันพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
รองพบตรเนี่ยบอกว่าหลังสอบสวนเสร็จ
ตำรวจยังไม่ปากเชื่อในคำรับสารภาพของผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ

คือไปซื้อเบียร์ในร้านสะดวกซื้อ แล้วเถียงกับพนักงานในร้านเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปทำเบียร์เขาตกแตก นะฮะสุดท้ายก็
ส่วนที่โรงพยาบาลสนามในปฐุมธานีเนี่ย
อ้างว่าไม่ชอบเรื่องยาเสพติด
แล้วเข้าใจว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่บำบัดของคนติดยาเสพติด
ค่ะเขาอ้างว่าไม่รู้ว่าเป็นโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ตอนนี้เขาทำเป็นโรงพยาบาลสนามโควิดแล้ว
ก็เลยเข้าไปแล้วก่อเหตุนะครับ
เดี๋ยวฟังนะครับที่ทางตำรวจท่านได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
นั้นก็เขามี แรงจูงใจอยู่เดิม
จากที่ที่ไม่ชอบเกี่ยวกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดก็
ก็เข้าใจว่า โรงพยาบาลสนาม เป็นสถานที่บำบัด
ตำรวจตอนนี้แจ้งข้อหานะครับ
เรื่องต้นตามหมายจับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องขยายผลกันต่อไปนะว่าไปก่อเหตุ

ข่มขู่อีกหลายที่นะไม่ใช่แค่ไปยิง

แต่ไม่ว่าผู้ต้องหาจะกล่าวอ้างเหตุผลใดก็ตาม
ก็ไม่สามารถสร้างความชอบทำให้กับผู้ต้องหาในการก่อเหตุลักษณะแบบนี้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่สนพหนโยธินค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ผู้ต้องหายิงพนักงานร้านสะดวกซื้อจนเสียชีวิตนะคะ
ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า
คือตอนนี้ผู้ต้องหาอยู่ที่นั่นนักข่าวของเราก็อยู่ที่นั่นนะคะ
เดี๋ยวติดตามจากคุณสรรพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์นะคะสดจากสนพหลโยธินค่ะ
คุณผู้ชมคะภายหลังจากเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีที่ผ่านมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
มีการเข้าปิดล้อมบ้านที่ผู้ต้องหามีการหลบหนีแล้วก็ซ่อนตัวในพื้นที่จังหวัดระนองนะคะ
กระทั่งล่าสุดผู้ต้องหานะคะก็คือนายกวินนะคะได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
พร้อมกับของกลางอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุจำนวนสองกระบอกค่ะ
แล้วก็ล่าสุดตอนนี้นะคะชุดฮานุมานของกองปราบได้มีการควบคุมตัว
ผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับมาถึงพื้นที่ของสนพหนโยธิน
แล้วก็เข้ามาในพื้นที่ของห้องประชุมและขณะนี้ด้านหลังของดิฉันนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เป็นห้องประชุมของพื้นที่สอนอพหนโยธิน
คุณผู้ชมจะเห็นว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการกันสื่อมวลชนออกมาจากนอกห้องประชุมนะคะ
เนื่องจากว่าได้มีการสอบปากคำโดยผู้ที่เข้ามาสอบปากคำผู้ต้องหานะคะ
ก็คือพลตำรวจตรีอัศวยุทธ์นะคะซึ่งก็มาสอบปากคำด้วยตนเอง
พร้อมกับพลตำรวจตรีจิรพัฒน์นะคะซึ่งก็เดินทางมาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตนเองค่ะ
เพื่อที่จะเดินทางเข้ามาสอบปากคำค่ะเพื่อที่จะป้องกันความปลอดภัย
เนื่องจากมีการแพร่ระบาดโควิดนะคะและขณะเดียวกันผู้ต้องหารายนี้
ก็ได้มีการไปก่อเหตุในพื้นที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เป็นการป้องกันและก็เซฟความปลอดภัย
กับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดฮานุมาน
รวมไปถึงสื่อมวลชนที่ปักหลักติดตามความคืบหน้า
ในพื้นที่สอนอพหนโยธินในขณะนี้นะคะ
ในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมผู้ต้องหารายนี้นะคะจากการสังเกตของทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีพบว่ามีสีหน้าค่อนข้างเครียด
แล้วก็ไม่มีการพูดหรือว่าตอบหรือพูดคุยกับสื่อมวลชนแต่อย่างใด
ในขณะเดียวกันนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนช่วงที่มีการ
นะคะในขณะเดียวกันการสอบปากคำได้เริ่มต้นขึ้น
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะคะ
เป็นการสอบปรับคำผู้ต้องหาถึงที่มาที่ไป
แล้วก็มูลเหตุจูงใจในการลงมือก่อเหตุ
ตั้งแต่พื้นที่ของจังหวัด ปฐุมธานีกรุงเทพมหานคร
ไปจนถึงการหลบหนีกบดานในพื้นที่ของจังหวัดระนอง
ก่อนจะยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่แล้วก็เดินทางมาที่กรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมค่ะผู้ต้องหารายนี้นะคะจากการสอบถามนะคะ
ทราบว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะคะนายกวินค่ะ
ผู้ต้องหาตามหมายจับในฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหรือว่าหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุสมควรนะคะซึ่งวันนี้ก็มีทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทั้งจากบชนเองพลตำรวจตรีจิรพัฒน์
พลตำรวจตรีอัศวยุทธ์นะคะเดินทางมาสอบปากคำด้วยตนเองค่ะ
บรรยากาศก็ยังคงมีสื่อมวลชนนะคะ
อยู่ที่บริเวณด้านหน้าห้องประชุมเพื่อที่จะปักหลัก
ก็รอติดตามความคืบหน้าคดีแล้วก็
หลังจากนี้นะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่มีการสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
สื่อมวลชนเองก็จะได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยสอบถาม
แล้วก็ได้เจอกับตัวผู้ต้องหาเพื่อที่จะถามเกี่ยวกับเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ในคดีที่เกิดขึ้นค่ะ
นี่คือความคืบหน้าในขณะนี้นะคะที่สนพหลโยธินค่ะ
ขอบคุณคุณสรรพัฒน์นะคะหากมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติม

อย่างที่คุณสรรพัฒน์บอกนะคะก็มีพลตำรวจรีจิรพัฒน์ภูมิจิตร
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานคือนั่งกลางนั่งหัวโต๊ะ
เป็นผู้สอบสวนผู้ต้องหาด้วยตัวเองเลยนะคะ
หลังจากสอบปากคำเสร็จตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับนักข่าวในลำดับต่อไป